จากกระแสที่มีผู้ใช้งานทวิตเตอร์รายหนึ่งนะครับออกมาโพสต์ข้อความว่าไม่ควรสวมเสื้อบอลออกไปข้างนอก
แล้วก็เสื้อที่ดูดีสำหรับผู้ชายคือเสื้อเชิดเนี่ยก็ส่งผลให้เกิดกระแสตอบโต้อย่างมากนะ
จนเกิดแฮชแท็กเซฟเสื้อบอลเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์ที่ขึ้นยอดอันดับต้นๆเลยอะ
ล่าสุดนะครับนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมยูไนเต็ดก็ออกมาตอบถึงประเด็นที่เกิดขึ้นว่า
ก็ตัวเขาเองไม่อยากออกความเห็นกับเรื่องนี้แล้วก็ไม่ขอตอบโต้อะไรทั้งนั้นใครจะว่าอะไรพูดอย่างไร
แต่ตัวเขาเองก็มีแนวทางที่ชัดเจนก็คือไม่ว่าจะไปไหนหรือวันอะไรเนี่ย
คุณเนวินก็จะใส่เสื้อบอลตลอดนะครับคุณเนวินบอกแบบนี้แล้วก็แทบจะไม่มีวันไหนเลยที่ไม่ได้ใส่เสื้อบอลนะครับ
โดยที่ผ่านมาครับนายเนวินเนี่ยถือว่าเป็นประธานสโมสรฟุตบอลที่มีภาพจำจากการสวมเสื้อฟุตบอลของทีมมาโดยตลอด
ทั้งเสื้อฟุตบอลของทีมบุรีรัมย์ที่ตอนนี้เนี่ยก็ยอดขายทะลุเป้าในทุกปีด้วยนะครับ